โครงการที่คัดเลือกนักเตะและเยาวชนฝีเท้าดีที่มีแววในกีฬาฟุตบอล
จากเยาวชนกว่า สี่พัน คนจาก สี่ ภูมิภาค
กระทั่งได้นักเตะที่ดีที่สุด ยี่สิบสอง คน
ร่วมเดินทางมาสัมผัสประสบการณ์ในครั้งนี้
เยาวชนกลุ่มนี้บางคนต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคกว่าจะก้าวมาถึงจุดนี้
รวมถึงบางคนมีปัญหาเรื่องทุนทรัพย์
และเกือบที่จะไม่ได้เดินทางมาด้วย
แต่เพราะความฝันไม่อาจทลายลงด้วยอุปสรรค
นั่นจึงทำให้น้องได้มีโอกาสสารฝันบนเส้นทางฟุตบอลที่ไม่มีขีดจำกัด
ตอนแรกแม่ไม่ให้มาแล้ว
ผมก็ลองขอเงินพี่เขาดูครับ
ลองขอว่าจะให้เงินผมไปกรุงเทพได้ไหม

แต่ผมติดต่อพี่เขาไป

ให้เงินค่ารถผมมาคัดต่อในกรุงเทพ

ถ้าพี่เขาไม่สนับสนุนผมให้หนีบ

เยาวชนในโครงการได้รับการฝึกซ้อมจากโค้ชชาวญี่ปุ่นชั้นนำ
เพื่อพัฒนาทักษะของนักเตะแต่ละคนให้ดียิ่งขึ้นไป
และยังมีเกมอุ่นเครื่องให้นักเตะได้มีโอกาสเผชิญกับสถานการณ์จริง
และลงแข่งขันถึงสองนัด
ซึ่งผลการแข่งขันหนึ่งในสองนัดปรากฏว่าทีมเยาวชนของไทยสู้ได้สูสี
ก่อนจะแพ้ในนัดแรกในการเจอกับทีมเซเรโซโอซาก้าอย่างฉิวเฉียด
ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองซึ่งมาเสียประตูในช่วงท้ายเกม
ผลงานในครั้งนี้นับเป็นผลงานที่ดีเกินคาด
แต่ผลการแข่งขันและรูปเกมนับเป็นประสบการณ์และการเรียนรู้ครั้งใหม่
ที่ทำให้นักเตะทุกคนต้องเผชิญ
น้องก็ได้เห็นประสบการณ์เยอะเยอะมากเลยนะครับ
เพราะว่าถ้าบอลยังไม่จบเนี่ยทุกอย่างมันยังไม่สมบูรณ์
มันต้องจบก่อนมันถึงจะ ประสบความเร็จใช่ไหมฮะ
แล้วก็ได้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้
แล้วก็แบบทักษะฟุตบอลของญี่ปุ่นอย่างนี้
ที่เราไม่เคยสัมผัสเขาก็สอนเราแล้วก็ทำให้เราดู
ให้เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ที่มีความสามารถเพื่อให้นักฟุตบอลได้ก้าวตามความฝัน
ซึ่งหลังจากจบการฝึกแล้วสิ่งสำคัญคือการเก็บประสบการณ์
และนำไปปรับใช้ในอนาคตนั่นเป็นสิ่งที่เยาวชนในโครงการ
ต้องมุ่งมั่นด้วยตนเอง แน่นอนว่าในปีหน้า
และในอนาคตอาจจะได้เห็นเยาวชนจากโครงการนี้
ก้าวสู่เวทีทีมชาติไทยได้อย่างแข็งแกร่ง
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน